มีสเปคไหมครับในอนาคตผู้หญิงของเราต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ต้องมีคุณสมบัติงั้นนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่มี ผู้หญิงอ๋อสเปคหน้าตารูปร่างไม่มี ไม่มีเลย อืม อืมอืมอืมภายนอกไม่มีเลย
แต่ผมชอบคนที่แบบทัศนคติดี มองโลกในแง่บวก ไม่ดราม่า มองปัญหาให้มันง่าย อืม ครับ
ความสัมพันธ์ของกันและกันไม่จำเป็นจะต้องอธิบายให้ใครทั้งโลกรู้ก็ได้
ถูกไหมความสัมพันธ์ปัจจุบันเป็นแบบนี้ ใช่ไหม อืม ใช่ใช่
มันเป็นเรื่องของเราส่วนตัวผมผมคิดว่าทำไมต้องไปพูด
ทำไมต้องหวือหวาทำไมต้องต้องทำตามที่โลกอยากให้เป็น
วันที่รักกัน คุณก็อย่างนี้แต่วันที่เลิกกันมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
คือผมไม่ได้ความสำคัญถึงเรื่องที่ต้องมาหวือหวาต้องมาบอกว่าเป็นสถานะอะไรกัน
เฉยๆ เดี๋ยวเวลามันจะพิสูจน์ของมันเอง
เวลามันพิสูจน์ของมันมากี่ปีแล้วสำหรับคนนี้
น่าจะประมาณหกหกปี หกปี
เป็น หก ปีที่มีเรื่องราวความสุขกับความทุกข์อะไรมากกว่ากัน
ความสุขอยู่แล้วถ้ามีความทุกข์ไม่อยู่
คือด้วยความที่เป็นผู้ใหญ่ด้วยกันมันเป็นเพื่อนกันมาก่อน
ทุกวันนี้สมมุติกินไวน์ด้วยกันมีตบหัวมีอะไรกัน

ก็พูดกันหัวเราะกันกูมึงบ้างอะไรอย่างนี้แล้วแต่

ไม่เจอกันเดือนหนึ่งก็ไม่เป็นไร
คือมันโตแล้วเราก็รู้เขาก็โฟกัสในงานเขา
เขาก็มีความฝัน เราก็มีความฝัน

เราไม่ได้เหมือนวัยรุ่นที่แบบทำงานดึกต้องมาหาเขานะเขาคิดถึง
ไม่ ถ้าทำงานดึกอย่างนี้ผมอยู่นี่กับเพื่อน
ผมจะบอกว่าไม่ต้องมาพรุ่งนี้เธอเช้ากลับไปนอน

มันอยู่เป็นทุกอย่างให้กันอยู่เป็นเพื่อนอยู่เป็นที่ปรึกษา
ทุกๆอย่างเราไม่ได้เก่งทุกเรื่องเขาก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่อง ครับ
เวลารักกันโดยที่ไม่แสดงออกต่อสังคมแบบที่เขาอยากจะรู้อยากจะเห็นนะฮะ
มันมีคำมั่นสัญญาอะไรระหว่างกันระหว่างความรักระหว่างไม้กับกับคนรักไหมฮะ

ที่บอกว่าไม่แสดงออกมันก็ตามวาระตามโอกาส ครับ
วาเลนไทน์วันเกิดผมวันเกิดเขาก็สบาย ครับ
แต่คำสัญญาอะไรไม่มีอย่าอย่าสัญญา
ไม่ต้องพูดทำวันนี้ให้มันดีก็พอแล้ว
อยู่ด้วยกันส่งเสริมกันอย่างนี้ตลอดไป
ไม่คาดหวังเขาก็ไม่คาดหวัง ผมก็ไม่คาดหวัง
แต่เราจะไม่หยุดคบกันเพราะว่ามือที่สามแน่นอน

ไม่มี แต่มันอาจจะเป็นเรื่องของทัศนคติหรืออะไร
ซึ่งวันนี้มันไม่ได้มีปัญหาโอ้อยู่มาเจ็ดปีแล้วสบายมาก
เห็นปีที่แปด เก้า สิบอีกไหมฮะสำหรับสำหรับความรักของเรา
เห็นอนาคตขนาดนั้นปะ
เห็นมากกว่านั้น มันสบายๆพี่

คบกันมาไม่เคยเหนื่อย ก็อยู่ด้วยกัน อืม ข้อดี

ไม่เคยเหนื่อย เออไม่มีมาตามเอามือถือ อืม
คือผมไม่ได้เจ้าชู้แล้วผมไม่มีเรื่องปิดบัง
ผมก็มีความสุขเลย ผมอยู่กับเขาผมวางมือถือ
หงายหน้าปกติ เอาจริง

มีความลับผมเปิดปกติเปิดเสียงเปิดไฟมาเลย
อยากดูก็ดู แต่เขาไม่เคยดูเลย อืม

ทุกวันนี้คุยกันไม่มีอะไรหรอกมีแต่เรื่องละคร
ระบายกันในเรื่องละคร สายไหมเลย ครับ
ไปเล่นละครมาเล่นซีนั่นซีนี้
จนผมเล่าเรื่องละครเขาได้ทั้งเรื่องแล้วเนี่ย
เขาเล่นเป็นบทเราก็ได้นะเราก็เล่นเป็นบทเขาก็ได้นะ
คือทุกวันนี้แบบอยู่กันเป็นเพื่อนมีแต่เรื่องงานเรื่องงานเรื่องงาน
จนบางครั้งมีโอกาสได้ไปกินข้าวเย็นด้วยกันนะ

เรื่องงานให้ครึ่งชั่วโมงนะเว้ย หลังจากนี้ไม่ไม่คุยแล้วนะ
โอเคโอ้โหไม่เหลือเวลาให้กูพูดเลย
ใส่ครึ่งชั่วโมงเลย ต่ออีกสิบห้านาทีแล้วกัน
สถานะก็ไม่จำเป็นจะต้องบอกใครทั้งโลก
ให้เราฟังว่าเราเป็นแบบไหนแค่เรามีความสุขก็พอครับ

ไม่โกรธมัน ร่างกายเขา ชอบไหม ชอบไหม ชอบไหม

ผมบอกให้ดูเอาเอาที่สวยงาม อืม

ให้มันสวยงาม
อะแต่วันเขาเป็นเจ้าของ

สบาย อืมวันนี้อยากเล่นละครร่วมกับเขาไหม
เพราะว่าคุณเล่นละครกับเขาทีไรก็ประสบความสำเร็จซะทุกที

คือผมกับเขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องของ การ เล่นละครเหมือนกัน

เรา ถวิลหาบทที่มันแบบ

เราก็เลยไปเรียนเขียนบทกัน

เราก็เลยสร้างพล็อตร่วมกันมาพล็อตหนึ่ง

ครอบครัวเราไม่สมบูรณ์แบบ

แต่งก็ได้ไม่แต่งก็ได้
คือผมมีเพื่อนหลายคนที่แต่งงาน

แต่ถ้าวันหนึ่งต้องแต่งอะมันคงเป็นเรื่องของ

นี่เขายังแข็งแรงและกินชนหมดแก้วไวน์

เฉยๆ